อันนี้ก็มาเป็นปืนเหมือนกันค่ะแต่คราวนี้ไม่ใช่ปืนไฟฟ้าปืนจริงนะคะ
แต่ว่าเขายิงขึ้นแบบว่าใส่กระบะที่ตามหลังมา
คือเหมือนกับว่ามีการขับรถแล้วไม่พอใจกันอะ

จอดทำไมเราก็จะเข้าบ้าน บ้านอยู่นี่

ผมอยู่บ้านหมู่บ้านนี้ อ้าวแล้วผมทำไมผม
ผมก็ให้คุณออก ใครให้ใคร

อ้าวผมก็จอดคุณออกไปไง

ที่อะไร ขอจังหวะอยู่

ปืน ยิงด้วยใช่ไหม เนี่ย

ไหนขอดูตอนต้นอีกทีหนึ่งสิครับ

มันเป็นจังหวะยึกยักษ์กันอยู่ ตอนแรกสุดของคลิปเลยนะคะ อ่าตอนต้นคลิปเลยนะ
รถกระบะคันนี้เป็นกล้องหน้ารถกระบะออกมา เขาก็จะวิ่งเข้าเลนซ้ายแล้ว
กระบะคันดำเนี่ยเลี้ยวออกมาพอดีแล้วก็เปิดไฟ แห่หัวออกมาก่อน
ยังไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ แหย่ออกมาคาไว้ คราวนี้เขาก็รออะ
ตอนนี้กระบะคันสีดำเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวแล้ว คันขาว ก็ คือ ถ้า ดูตั้งแต่ตอนต้นที่รถคันที่มีกล้องหน้ารถขับมา
มันก็ยังไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรตรงไหนนะอ่าตรงเนี้ย แล้วยังไง
เขาบอกว่าเขาบอกว่าฝั่งคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ย
เขาจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านที่อยู่ข้างหน้านิดนึงแล้วกระบะคันนี้ออกมาจากซอยเพื่อจะตีออกขวา
แล้วมันก็เลยเป็นจังหวะยึกยักกันอยู่คันที่มีกล้องหน้ารถบอกว่าเขาก็พยายามจะจอดเพื่อให้คันดำเนี่ยไป
ก็จอดไม่ไปสักทีแล้วก็เนี่ยมีจะขับไปแล้วก็เบรก
จะขับไปแล้วก็เบรกอยู่ เหมือนกับว่าตัวเองจะตัดขวาเลยแล้วคันนี้พุ่งมาตัวเองก็เลยตัดขวาเลยไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
จะเป็นจังหวะนี้อยู่สองครั้งคันคันที่มีกล้องก็ขับตามคันนี้ก็เบรก
พอคันนี้ขับไปคันสีดำขับไปคันมีกล้องจะขับตามอีกก็เบรกอีก
แต่คันนี้เราก็ยังไม่ได้ยิน เสียงเขาบีบตรง บีบแตร อะไรใส่ ใช่ไหม ด่าทำไม เรา จะกลับบ้านเลย บ้านอยู่นี่ แต่ถ้า ฟังจากที่คนที่ขับกระบะสีดำเดินลงมาเขาบอกว่า
จี้อะไรนักหนาก็รอจังหวะอยู่เนี่ยแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ไปจอดให้ไปทำไมไม่ไป
แล้วเหมือนไปตะโกนด่าให้ของลับอะไรเขา แม่เราก็ไม่ได้ยินว่าเขาไปตะโกนให้ของลับอะไรกันตรงไหน ใช่
เอาอย่างนี้นะคะสำหรับกรณีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
อยู่ปากทางเข้าซอยจันทองเอี่ยมที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
คนขับรถที่มีกล้องหน้ารถอ่า
คนที่เป็นคันหลังที่โดนเอาปืนขู่นะคะ

เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เลยห้าโมงเย็น
จะขับรถเข้าบ้านขับมาทางบางกรวยไซน้อย

ใกล้กับจุดเกิดเหตุสักสิบถึงยี่สิบเมตร
ทะเบียนคอระคังบใบไม้แปดหกสี่ห้า
ก็ขับออกจากซอยจันทองเอี่ยมมา
ตอนนั้นเขาก็รู้สึกว่ามันก็เลี้ยวกระชันชิดประมาณนึงนะ
เพราะว่าแบบเลี้ยวแล้วก็แหลมออกมาที่เกือบจะครึ่งเลนสองแล้ว

แล้วก็เห็นว่ากระบะคันนี้ขับขับหยุดหยุดขับขับหยุดหยุด
เขาก็พยายามจะเอ้ยก็จะเข้าบ้านเหมือนกัน

คือชูปืนออกมาเฉยเลยแล้วก็เดินลงมา

เขาไปแจ้งความแล้วที่สพบางบัวทองจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ผมก็เลยพูด ทำทำในรถผมเนี่ยนะครับ

เข้าบ้าน สักพักหนึ่งเขาก็ ชักปืน เอาปืนออกมา แต่ตอนที่เอาปืนออกมาเนี่ยมันมาชี้ใส่ผมด้วยผม

สังเกตว่าผ่านกระจกรถออกมาผ่านกระจกรถ
มานะฮะแล้วก็ชี้มาหัน
เอาเอาปากกระบอกอะส่องผมผมตก
ผมก็เลยก้มหลบก็สังเกตว่ารถ

เพราะผมกะผมนึกว่าผมจะโดนยิง
แล้ว มันน่ากลัวผมตกใจนะฮะ ตกใจ
ถ้าปืนมันมันเกิดลั่นมาหาผมเนี่ยผมตายไปเนี่ยเสาหลักของบ้านเนี่ยมันผมอยู่สามคนพ่อแม่ลูกตายเลยเอาที่สุดครับ บ่อยตรงนี้บ่อยครับ ออกไปแล้วก็ไปชน

สามโมงกว่าหรือสี่โมงเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับช่วงเย็นๆหน่อย จะมีรถจอดอยู่ตรงนั้นเป็นรถ ประมาณสี่โมงใช่ไหม รถตู้ทึบนะกระบะ ตู้ทึบ
กระบะใช่ไหมแล้วเขาตะโกนทะเลาะกันไหม
เมืองต้นรู้แล้วนะคะว่าผู้ชายที่ขับกระบะสีดำ
เอาปืนมาขู่ชาวบ้านเขาเนี่ยคือใคร
เป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดนนทบุรีค่ะ

ว่าผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดนนทบุรี
คิดว่าคงจะได้ข้อสรุปเร็วนี้นะคะ
อ่าคือถ้าพี่ขับรถคนเดียวพี่ไม่ใส่แมสก็ได้

ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างคุณจะเอาเที่ยวเอาปืนไปชูขู่ใครแบบนี้ไม่ได้นะ